เก้านาฬิกายี่สิบเก้า นาทีนะครับยังอยู่กับเรา สาม คนในตลอดข่าวเช้านี้
กลับมาในเบรกนี้อย่างที่สัญญงสัญญากันเอาไว้
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันแถมได้ทานของกินอร่อยด้วย

อันนี้ดิฉันไปลงพื้นที่แบบเกาะติดบรรยากาศด้วยตัวเองเลย

ไปคีรีวง ถูกต้องไปเที่ยวที่คีรีวงหมู่บ้านคีรีวง
อากาศดีมากคุณค่ะคุณเห็นไหม

เพราะว่าพอฝนตกเสร็จสักพักนึงเนี่ยหมอกมันจะขึ้น

คือเขาขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะเห็นภาพแบบนี้เป็นไง
อยากไปเที่ยวไหม จำได้เลยว่าน้องใบตอง มีของมาฝากด้วย เอาเอาของฝากมาให้ก็คือเอาอากาศที่นั่น
มาให้แพ็คใส่ถุงเป็นอย่างดีมัดอย่างแน่นเลยนะ อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดกันที่นี่เลย
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
พาไปดูของดีของฝากที่คีรีวงกันหน่อย
ว่าเขามีไอเดียเก๋ขนาดไหนค่ะ
คล้ายกับที่ดิฉันนำมาฝากคุณทั้งสองคนเลย
หน้าตาเป็นแบบนี้มันคือกระปะกระปะ

กระป๋องอากาศอัดกระป๋อง

เหมือนครั้งที่แล้วน้องใบตองเนี่ยเอามาก็คือ
อากาศอัดอยู่ในถุงพลาสติกแล้วก็มัดแน่นมา

พอผมสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหตำรวจวิ่งมาเลยนะ

ไม่ใช่มันเป็นอากาศจริง
แต่อันนี้ก็คือเขามีแพ็คเกจจิ้งคุณเห็นไหม
มันเป็นกระป๋องมีชื่อติดว่าหมู่บ้านคีรีวงสถานที่อากาศดีที่สุดในประเทศไท

เขาบอกว่าขายดีนะคะคุณหาที่นี่ไม่ธรรมดานะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้
แนะนำอย่างหนึ่งได้ไหมถ้าเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปเนี่ยนะอย่าไปใช้แถวใต้ทางด่วนนะ

จริงแล้วเนี่ยคือมันเป็นแค่อากาศอัดกระป๋องขายราคาตามที่แปะป้ายเอาไว้นี่แหละ
แต่บางคนบอกว่าข้างในเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเนี่ยแต่ดิฉันคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย
เราก็ได้เก็บกระป๋องเนี่ยไปใช้ต่อได้ใส่ของใส่ของกันไปเมื่อสักครู่น่าจะแปะราคาไว้หกสิบเก้าบาทนะคะ
ตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็คือสร้างกระแสแล้วก็ยอดขายแบบได้ดีมาก
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมเยือนหมู่บ้านคิริวงศ์อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะ
เขาก็รู้กันว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
ก็เลยทำให้มีคนคิดไอเดียในการทำกระป๋องเนี่ยอัดเอาอากาศเข้าไปแบบนี้นะครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่อากาศบริสุทธิ์ได้มาตรฐานถึงหนึ่งร้อยเท่า
เจ้าหน้าที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์หมู่บ้านคิริวงศ์เขาบอกว่า
กระป๋องอัดอากาศอันนี้นะคะขายดีมากเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ใบเลยนะคะ
ราคาอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทเมื่อสักครู่นี้ดิฉันตาฟางไปหน่อย

ก็ถือว่าเป็นจุดขายแล้วก็เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากเลยนะครับ
โดยผู้ที่เป็นเจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณนิพนธ
ซึ่งถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจต้องการซื้อกระดาษ กระป๋องอัดอากาศแบบนี้

กระป๋องอัดอากาศแบบนี้นะคะก็ติดต่อได้นะคะ

หรือว่าไปหาซื้อได้ที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ

เขาอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเหมือนกันนะ
และวิถีชีวิตของเขาก็คือส่วนใหญ่เนี่ย
คนแถวนั้นเขาก็จะปลูกผลไม้

มังคุดเงาะทุเรียนสตอต่าง
แบบนี้ค่ะผลไม้คีรีวงเนี่ย

คุณชอบสตออะไรคะ สตอสีเขียวอะ
สตอสีเขียวอ๋อผักสตอ ใช่

คุณเคยได้ยินมังคุดคิริวงไหมของดีของเขาอร่อยมาก